อันนี้ปีกปีกขวามนี่ ไม้ไม้นี่ไม้นี่เป็นนี่ รถมันนี่กัน เราคุมยังมีน้ำ
ขวาเนี่ย ก็ไม่เอี้ยงเอี้ย แล้วตัวมันตรงไหนอะ
ต้องประแดกคุณครับ คนคนคนเจ็บทำไงครับ คนตายเหรอ

ตายเหรอ โอ้ ก็ได้

เขาต้องกั้นโซนรอตำรวจมา ครับ
มาเพื่อใครเข้ามาละ ก็ เดี๋ยว

ตายอีกแล้ว

เยอะ

พี่ออกไปก่อน คนที่เกี่ยวข้อง อย่าเพิ่งหาลูกขอร้องเลย

ถ้าพูดว่าต้องเข้ามาแล้วนะ

ให้นะครับ

เข้าไปนี่
บอล

ตายอีกแล้ว